ให้กำลังใจนะครับก็คือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ก็เตรียมขึ้นชกชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวนั้น
ก็ได้ชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่ามีความพร้อมพอสมควร
แล้วก็น่าติดตามด้วยไทยรัฐทีวีช่องสามสองก็จะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ
รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ
อดีตแชมป์โลกสองสมัยเตรียมพบกับเจสซี่โรดริเกส
เจ้าของตำแหน่งแชมป์วัย ยี่สิบสอง ปีจากสหรัฐนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ส่งผลการชั่งน้ำหนักก่อนชกจริงสิบสี่วันนะครับ
ตามกฎต่อสภามวยโลกแล้วโดยเจ้าแหลมเนี่ย
ช่างที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ได้ไป ห้าสิบสี่จุดสาม กิโลกรัมนะครับก็ถือว่า
ต่ำกว่าพิกัดที่กำหนดไว้ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม

ล้าจากการคุมน้ำหนักแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนทางคู่ชกของเจ้าแหลมนะครับ
เจสซี่โรดิเกสก็ชั่งน้ำหนักที่สหรัฐอเมริกา
ได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ปอนด์หรือว่าราว ห้าสิบสี่จุดสี่ กิโลกรัมนะครับ
ก็ผ่านพิกัดที่กำหนดสบายๆเช่นกัน
ทำให้สื่อต่างเนี่ยหลายสำนักเลยนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไฟล์ที่สนุกแน่นอนนะครับ
สำหรับเจ้าแหลมที่จะขึ้นชกกับทางเจสซี่โรดิเกสนั่นเองนะครับ
สำหรับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นก็เตรียมที่จะ
ชกชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ครับ
กับเจสซี่โลดิเกสเจ้าของแชมป์คนปัจจุบัน
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ
ที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ